มุกดาหารอย่างที่ผมบอกนะครับถ้ามุกดาหารแถวนั้นเนี่ย
รอยที่เกิดขึ้นตามรถตามวัดเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าเป็นรอยพญานาค
เอาไปดูได้เหมือนไหมก๊อฟ เออ ผมว่าเหมือนนะ
ความที่มุกดาหารก็ติดกับแม่น้ำโขงแล้วก็มีความเชื่อต่าง
วัดริมแม่น้ำโขงก็ทำเป็นรูปปงรูปปั้นพญานาคกันไป นะ ครับ
พอเกิดรอยแบบนี้แล้วก็แน่แน่รอยพญานาค มันใช่
เลื้อยไปเลื้อยมามีกรงมีเกร็ดด้วยอะไรแบบนี้นะฮะ
เลื้อยขึ้นไปขึ้นมาเป็นทางยาวคนเขาเห็นมันอยู่บนสาราการประเรียน
วัดเวรุวันอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะเมื่อวานมีคนไปเจอ
แล้วก็มีเขม่าวควันสีดำอยู่ทั่วสารา มันเกิดจากอะไรอะ นั่นน่ะสิ
มันเกิดจากอะไรได้ยังไงอะนะฮะนายสว่างระบาเลิศอายุสี่สิบห้าปี
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่าคณะกรรมการวัดนะนะ
ไปเปิดสาราเตรียมจัดพิธีสวดมนต์ในวันพระ
เปิดออกมาเจอสภาพสาราเต็มไปด้วยเขม่าวควันแล้วสังเกตดีดีเอ๊ะ
ทำไมทำไมเขม่าวควันส่วนใหญ่จะอยู่ที่บริเวณหน้าพระประธาน อืม
รอยขนาดใหญ่สุดเห็นชัดเจนสุดคือที่บริเวณเพดานด้านบนของสาราด้วย
ครับนะก็เลยแจ้งให้กับทุกคนแล้วก็เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะฮะ
ต่อมาตำรวจสพเมืองมุกดาหารเข้าไปตรวจสอบนะคาดว่าน่าจะเกิดจากเขม่าวควันสีดำเนี่ย
มันน่าจะเกิดจากไฟที่ไหม้เมื่อวันพระที่ผ่านมาเพราะมีผู้เข้ามาปฏิบัติธรรม
แล้วก็ไปจุดทูบจุดเทียนทิ้งไว้แล้วก็ปิดสารากันไปนะฮะ
แล้วก็มีเขม่าวควันเทียนคงไหม้อะไรสักอย่างครับเป็นเชื้อเพลิง ครับ
นะฮะก็ต้องรอให้ไปตรวจสอบหลักฐานกันก่อนแต่เหนือสิ่งอื่นใด
เหนือจากเรื่องของขม่าวควันรอยที่มันเกิดขึ้นก็ไม่สามารถจะอธิบายได้
ว่าเป็นรอยสัตว์เลื้อยคานชนิดใดที่เลื้อยขึ้นไปบนสาราการประเรียน
ชาวบ้านก็ล่ำลือกันว่าน่าจะเป็นพญานาคที่จะมาให้โชคในช่วงก่อนวัน
ออกสลากกินแบ่งรัฐบาล เออ ขนลุกอะ